ที่มีแล้วสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าได้รับความสนใจไปทั่วโลก
แล้วก็ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งโลกด้วย
ที่แน่เลยเราได้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย

แล้วก็ยังมีอีกหลายมิติอีกหลายแง่มุม
ที่เราสามารถจะถอดบทเรียนจากเรื่องราวนี้ได้นะคะ
วิเคราะห์ติดตามพร้อมกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับ คุณมิ้นครับ

นำทีมหมูป่าออกจากถ้ำอีกครั้งหนึ่งในแง่มุมที่ว่า
ในวิกฤตมันมีโอกาส
ถามว่าเราได้อะไรบ้างจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอบว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ประเทศครั้งใหญ่

สายตาของคนทั่วโลก
ที่เขามองถึงประเทศไทยเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยมาประเทศไทย
ไม่รู้จักประเทศไทยเนี่ย เขาจะมองประเทศไทยในเป็นประเทศล้าหลัง
เป็นประเทศหลังเขา เพราะว่าเขาเคยเห็นในฉากหนังในอดีต
จากหนังฮอลลีวูดเวลามาถ่ายทำในบ้านเราเนี่ย มันจะสะท้อนความล้าหลังอยู่ในหนังเยอะ
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้คนที่ไม่เคยรู้จักประเทศไทย และจินตนาการถึงประเทศไทยในแง่ผิดผิด
เขาจะได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นยังไง เพราะคราวนี้สื่อทั้งโลก
มาทำข่าวกันที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย มากันเป็นพันนะครับ
ไปออกทีวีทั่วโลกคุณมิ้นก็จะได้เห็นว่าเขามากันเยอะแยะ
ถามว่ามีอะไรบ้างที่คนที่ไม่รู้จักประเทศไทยมองประเทศไทยผิดผิด
แล้วเขาได้เห็นภาพใหม่ของประเทศไทยจากเหตุการณ์นี้ ผมคิดว่าหนึ่ง
เขาได้รู้ว่าเราก็เป็นประเทศที่ทันสมัยทางเทคโนโลยี ไม่น้อยหน้าใคร
เรามีอินเตอร์เน็ต ให้สื่อต่างชาติ
ใช้ส่งข่าวไลฟ์สดถ่ายทอดสดไปได้ทั่วโลก ทั้งทั้งที่สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
มันอยู่กลางเขากลางป่าแนวชายแดนด้วยซ้ำไป มันผิดไปจากภาพความทรงจำที่
เขาเคยสะท้อนภาพว่าบ้านเราเนี่ยล้าหลังไม่ทันสมัย
อันที่สอง คนทั้งโลกจะได้รู้ว่า ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ย
ทันสมัย เรามีโรงพยาบาลที่ทันสมัย แม้จะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัด
ชายแดน ภาพของโรงพยาบาลเชียงราย ที่หมูป่าทั้งสิบสามคนไปพักอยู่เนี่ย
ภาพที่เห็นเนี่ยมันไปทั่วโลกนะครับเขาจะได้รู้ว่าเออ
จังหวัดเล็กๆอยู่แนวแนวชายแดนของประเทศเนี่ย ยังมีโรงพยาบาลระบบสาธารณสุข
ของประเทศที่ทันสมัยขนาดนี้ นี่เป็นผลพลอยได้ ก็สาม
เรามีวิธีการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต ที่เป็นต้นแบบของการกู้ภัย
นักข่าวต่างประเทศที่มาเฝ้าติดตามคราวนี้ เขาจะได้เห็นการบริหารจัดการที่เป็นทีมเวิร์ก
การต่อจิ๊กซอที่ดึงเอาทุกหน่วยทุกจุด มาให้สอดประสานเป็นเนื้องานเดียวกัน
แล้วนำมาสู่ความสำเร็จ มันสะท้อนถึงความเป็นสากลครับ
เป็นอารยะ เป็นความสากลของประเทศที่พัฒนาแล้ว
ฉะนั้นการต่อจิ๊กซอบัญชาการ โดยการนำของผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของศักยภาพคนของเรา แม้กระทั่งทีมกู้ภัยนักดำน้ำในถ้ำ
ที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศเขามาช่วยงานเนี่ยเขามาอยู่กับเราเนี่ย
เขายังไปให้สัมภาษณ์ที่ ให้โลกรับรู้ชื่นชมว่า เรามีศักยภาพในการทำงานยังไง
เรามีหน่วยเซียนของกองทัพเรือ ที่มีขีดความสามารถมาก
ถัดมาเขาจะได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้คน
เป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัคร ชนิดที่เรียกว่า
หาไม่ได้ในประเทศอื่นหรอก ทั้งอาสาสมัครที่ไปอยู่กันยี่สิบกว่าวัน
ในการค้นหาในการสำรวจต่างต่างเนี่ย ท่านผู้ชมก็รู้ว่า
มากันจากไหนต่อจากไหนเยอะแยะไปหมด อันนี้เนี่ย
มันเป็นพลังของ มนุษยธรรม ที่ ยิ่งใหญ่มาก
แม้กระทั่งเมื่อ งานเสร็จไปแล้วเนี่ย
ฝรั่งที่เขานักข่าวฝรั่งสื่อฝรั่งที่เขาอยู่อยู่ทำงานเก็บต่อเนี่ย
เขาจะได้เห็นว่าโอ้โหมันมีอาสาสมัคร สามพัน สี่พัน คน
ไปลงชื่อกันเพื่อทำบิ๊กคลินนิ่ง ช่วยเหลือกันสารพัด อันนี้ อันนี้เรา
เราต้องภูมิใจในตัวประเทศเรา และถัดมาเออเรื่องนี้ก็ทำให้คนได้
รู้จักคำว่านั่งสมาธิ
เพราะว่าโค้ชเอกเนี่ยบอกให้เด็กนั่งสมาธิ
เพื่อประหยัดพลังงานในร่างกาย เพื่อไม่ให้จิตใจกระสับกระส่าย
เพื่อไม่มีอาการไม่ให้มีอาการเสียสติตอนที่อยู่ในถ้ำ
ฉะนั้นสื่อเขาก็รายงานเรื่องนี้ไปทั่วโลก ชาวต่างชาติที่เขาสนใจเรียนรู้
และฝึกการนั่งสมาธิเนี่ย ผมคิดว่าต้องเพิ่มมากขึ้นจากเหตุการณ์นี้
แล้วแล้วเขาจะได้รู้ว่าการนั่งสมาธิทำให้จิตใจสงบเนี่ย
มันเป็นหลักคำสอนหนึ่งของ พุทธศาสนาของเรา
แล้วแน่นอนครับผลพวงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ผลพวงในการท่องเที่ยว ชื่อของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
ในโลกที่มีธงนานาชาติปักอยู่ตรงชื่อของถ้ำอะท่านดูสิ
มีที่ไหนถ้ำมีชื่อมีทงชาติเขาไม่รู้ตั้ง

เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคราวนี้
ทำให้คนทั่วโลกรู้ว่า
ประเทศไทยคนไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมทางจิตใจที่
เรายกย่องผู้เสียสละ
ใครก็ตามแต่ที่เป็นผู้เสียสละเพื่อช่วยคนอื่น

กรณีของนาวาตรีสมานกุนันเนี่ย
นักข่าวต่างชาติ เขาคงไม่เคยเห็นหรอกครับ
ว่างานศพที่มีคนมาร่วมมากมายขนาดนี้มีด้วยเหรอ
มาไว้อะไรตอบแทนผู้เสียสละกันล้นหลาม
โดยไม่รู้จักกับครอบครัวผู้ตายมาก่อน
อันนี้ผมคิดว่า ข่าวทั่วโลกที่รายงานไปเนี่ย
ทำให้วัฒนธรรมทางจิตใจของคนไทยที่เรายกย่อง
เราให้เกียรติคนที่เสียสละ อันนี้เราจะได้เครดิตมาก
หรือกรณีของจิตอาสาสมัครที่มาช่วยงานกู้ภัย
ท่านจะเห็นนะครับว่าเมื่อเดินทางกลับไปบ้านเนี่ย
ไม่ว่าจะ หน่วยซีล ไม่ว่าจะเป็น
หน่วยงานที่อะไรที่มาช่วยกันดูดน้ำอะ
พญานาคกลับไปนครปฐมคนก็ต้อนรับ
ล่าสุดเพิ่งเห็นในข่าวเนี่ย ทีมเก็บรังนกที่ลิบงอะ
โอ้ยเดินทางกลับไปที่กระบี่ที่ลิบงเขาต้อนรับขับสู้กันอย่างยิ่งใหญ่
วัฒนธรรมการให้เกียรติ การนึกถึงคนที่เสียสละเนี่ย
มันเป็นวัฒนธรรมของประเทศที่จะเจริญแล้ว
ฉะนั้นนี่ยังยังไม่พูดถึงจิตอาสาที่ได้เกินเกินไปเมื่อสักครู่นะ
ผมคิดว่าจิตอาสาที่แสดงออกมาคราวนี้
หลังจาก การนำตัว หมูป่าสิบสามคนออกมาได้
แล้วมีจิตอาสาไปร่วมบิ๊กคลินนิ่งกันล่าสุดที่เขาบอกว่ามีตัวเลข สามพัน สี่พัน เนี่ย
อันนี้เป็นสะท้อนวิถีความคิดและชีวิตของคนไทยว่า
ยามใดที่ คนต้องการความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เราคนไทยจะมีจิตเป็นอาสาสมัครมาช่วยงานกัน
ภาพนี้กระจายเป็นทั่วโลก
ผมถึงบอกว่าความดีความงามเหล่านี้
มันกระจายไปให้คนทั่วโลกได้เห็น
ผ่านสื่อของหลายประเทศทั่วโลกที่เขามาทำข่าวกัน
ถ้าพูดกันในเชิงเศรษฐศาสตร์พูดกันในหลักการประชาสัมพันธ์เนี่ย
เราจะใช้เงินสักเท่าไหร่ครับ
ถึงจะทำให้ คนทั้งโลก ได้รู้จัก เรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้
ผมว่าใช้เงินกี่ร้อยกี่ร้อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยเท่าคราวนี้
ผมถึงบอกว่าในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาส
เราจะต้องรักษา โอกาสรักษาสิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ยังไง
เพื่อที่จะให้ให้เห็นว่าเออเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมา
เราใช้วิกฤตเป็นโอกาส
เราช่วยกันเราสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
เรื่องนี้ก็ผมเข้าใจว่า
จะอยู่ในใจคนทั้งโลกไปอีกนานยังมีอีกเยอะครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูในข่าวโทรทัศน์เนี่ย
คนที่เขามาช่วยงานนักดำน้ำกู้ภัยในถ้ำเนี่ย
เขาไปให้สัมภาษณ์เขาชื่นชมอะไรหลายเรื่องในประเทศไทยมาก
ผมถึงบอกว่าในวิกฤตมีโอกาส
เราก็เป็นผลพวงที่เกิดจากวิกฤตในคราวนี้
นำสู่เรื่องดีๆมามากมายครับคุณมิ้นครับคุณดาวครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะก็
จริงก็อย่างที่คุณสุภาพบอกนั่นแหละค่ะว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเราถอดบทเรียนได้หลายมิติแล้วก็หลายรูปแบบมากๆ ค่ะ
ขอเพียงแค่ว่าให้บทเรียนนี้มันยังอยู่กับเราไปตลอดไม่ลืมกัน
ใช่ค่ะก็ถือว่านำมาทำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือนำมาทำเป็นแบบแผนในการกู้ชีพ
ลักษณะที่มีคนติดอยู่ในถ้ำแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะช่วยคนที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น
ถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นในที่อื่นทั่วโลกก็เป็นโมเดลได้ด้วย